ที่ตรังเนี่ยมีคนเขาเดินทางกลับมาจากภูเก็ต
ทีนี้พอมาถึงตรังปั๊บก็ต้องอยู่ในการกักตัว
แล้วตอนที่อยู่ระหว่างการกักตัวปรากฏมีคนมาเยี่ยม
มีคนมาเยี่ยมแล้วก็เอายาไอซ์ยาบ้า
แอบใส่มาในขวดยาแก้ไอ
เพื่อมาส่งให้กับคนที่กักตัวอยู่
โอ้โหเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบพบเจอเขาจับได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ตอนประมาณห้าโมงครึ่งช่วงเย็นค่ะ
โดยนายกองตรีไพโรธไกรทองผู้บังคับกองร้อยอาสาดินแดน
จังหวัดตรังที่หนึ่งก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นไปรับลงทะเบียน
คนที่เข้ามากักตัวที่โรงแรมเรือรัศดา
ทีนี้ได้รับแจ้งจากกำลังพลที่มาเข้าเวรบอกว่า
มีคนมาเยี่ยมสามรายเนี่ยแอบเอายาบ้า
ซ่อนในกระป๋องแป้งมา ยี่สิบ เมตร
แล้วเอายาไอซ์ใส่ในขวดยาแก้ไอ
แล้วก็เอามาส่งให้กับคนที่กักตัว
ทีนี้จากการสอบถามเนี่ย
สามคนนั้นเขาก็รับสารภาพว่าไปสั่งซื้อมาจากออนไลน์
ต้องการส่งให้กับคนที่ถูกกักตัว
เพราะว่าคนที่ถูกกักตัวเนี่ยเพิ่งเดินทางมาจากภูเก็ต
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมทั้งหมดส่งดำเนินคดีนะคะ
โดยนายกองตรีไพโรธบอกว่าคนที่มาเยี่ยมทุกคนเนี่ย

ดูข้าวของเครื่องใช้ดูอาหารก็ต้องตรวจอย่างละเอียด

แล้วก็ตอนนี้มีคนที่ถูกกักตัวอยู่ สี่สิบสอง คน

ก่อนจะเข้ากักตัวก็จะต้องลงทะเบียน

ส่วนคนที่มาอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าในค่ายเนี่ยนะ
ห้ามเอาพวกเครื่องดื่มมืนเมาทุกชนิด
ห้ามเอายาเสพติดเข้ามาแล้วทุกคนก็ยอมรับ

เพราะว่าตอนนี้ข้าวของเครื่องใช้ต่างมีเพียงพอ
อาหารก็มีพร้อมให้ครบทุกมื้ออิ่มน้ำสำราญ
อยากให้พูดคุยหรือว่าติดต่อกับคนที่ถูกกักตัว
ผ่านทางแอปพลิเคชันที่เห็นหน้ากันได้สะดวกกว่า

เพราะขับรถมาก็อาจจะไม่คุ้ม
มาทีนึงเยี่ยมได้แค่สิบนาทีเท่านั้นเอง
แล้วอดใจรออีกหน่อยสิบสี่วันก็สามารถกลับได้แล้ว
แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันการลักลอบนำ
อะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยแอบซุกซ่อนเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะคะ